ข่าวต่อไปนี้ใครให้มากกว่านี้มีไหมส่งไลน์หรือข้อความมาบอกกันหน่อย
อู่ว่าเดี๋ยวสองเดือนผมซ่อมเสร็จนะตกลงกันค่าซ่อมประมาณสองแสนสองหมื่นบาท
จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคุณผู้ชมซ่อมมาแล้วสามปี ยังไม่เสร็จ
ฮะ ไม่ใช่สามวันหรือสามเดือน สามปียังไม่เสร็จ สามปีจ่ายเงินไปแล้วสองแสนก็ยังไม่เสร็จ
หรือว่าเหลืออีกสองหมื่นยังไม่ได้จ่ายก็เลยยังไม่เสร็จ
ซ่อมยังไงสามปีทนไม่ไหวติดต่อไปก็ไม่รับบล็อกไลน์ติดต่อไม่ได้บุกเข้าไปถึงอู่เลย

อยากรู้ว่ารถผมเนี่ยซ่อมหรือยัง สามปีแล้วช่างเอ้ย อืม

แล้วจะยังไงต่อไปดีสามปีแล้วนะ
ไม่ซ่อมเอายังไง เออบอกมาเลยนะฮะก็เป็นคลิปต้น จะซ่อมไม่ซ่อม
เรื่องแล้วกันผู้โพสต์คือนายสารวุฒิในปรีดีอายุห้าสิบสองปีคุณถ้าเกิดเห็นสภาพรถอย่างนี้สามปีใจมันท้อมาก
อยู่นะ มันมันยังขับได้ไหม
ขับไม่ได้อะดิมันซ่อมไม่เสร็จนะฮะรถเขาที่เป็นฟอร์จูเนอร์
เขาก็ถ่ายคลิปนี้ไปถามช่างซ่อมรถที่อู่แห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
จ่ายเงินไปแล้วสองแสนกว่าบาทประเมินกันไว้แล้วเนี่ยสองหมื่นสอง
จ่ายไปให้แล้วสองหมื่นขาดอีกสองแสนขาดอีกสองหมื่นจะครบนะฮะ
แล้วช่างบอกว่าเดี๋ยวผมจะซ่อมเสร็จภายในสองเดือนตามที่ตกลงกันไปเมื่อสามปีก่อน
ปัจจุบันผ่านมาปัจจุบันนี้สามปีแล้วก็ยังไม่เสร็จนะทวงแล้วทวงอีกก็โดนบล็อกเบอร์บ้าง
ไลน์บ้างติดต่อไม่ได้อะไปฟังเสียงเจ้าของรถเขาอัดคลิปพูดกันหน่อยครับ
ติดต่อตลอดเขาไม่เคยติดต่อมาหาผมเลยครับจะติดต่อผมอย่างแรกคือขอเงิน ขอเบิกเงินอย่างเดียวที่ติดต่อผมมาไม่แต่ผมผมก็จะบอกเขาเสมอเลยว่า ทำไปถึงไหนส่งรูปมาให้ดูหน่อยไลน์มันส่งกันง่ายอยู่แล้วส่งง่ายพอคุยไลน์ไปหลังๆไปบล็อกไลน์ผมที่ผมรู้สึกโกรธอะก็คือเอารถผมไปตากฝน แล้วเครื่อง
ตากฝนอยู่งั้นจนเครื่องเป็นสนิมเขอะหมดตอนที่ผมไม่รู้ว่าณตอนนี้เครื่องมันจะใช้งานได้หรือเปล่าถ้าใช้งานไม่ได้ก็ต้องทำอีก โอ้โหถ้าทำ อีกอีกกี่ปีก็ไม่รู้ เออ นั่นสิฮะเจ้าของรถเขาบอกว่าย้อนไปคุณผู้ชมรถเขานะปีหกสิบเนี่ยรถเขาประสบอุบัติเหตุไปชนกับแท่งบารีเออร์มันก็หงายท้องล้อชี้ฟ้ารถก็พังไปนะหลังคามันก็ยุบกันชนก็แตกเสียหายต่อมาก็เลยไปซ่อมนี่อันนี้สภาพตอนที่รถคว่ำนะ ฮะแล้วก็ไปเออ อีกกี่บาทก็ ไม่รู้ ค่ะ ซ่อม

คือช่างก็ยังไม่รับปากว่าจะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ แต่มันก็นานไปนะสาม ปี สุดท้ายช่างบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปแจ้งความเจ้าของรถเพราะว่าทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียง เออ ไปบอกไลฟ์ชื่อร้านเขาแบบคันคนเข้าใจผิดว่าเขาแบบเออไม่โปร่งใสอะไรแบบนี้แต่ว่าโอ้สามปีมันก็นานเออนาน นานไปอ๋อบอกชื่อร้าน เรียบร้อยแล้วเนาะ